ช่วยงูด้วยเขาบอกว่ามันเลื้อยเข้ามาในบ้านหลังนี้ทำไมต้องช่วยงู
มันอยู่หลังนี้ไม่ได้หรอกช่วยจับไปทีฮะ
ออกมาแล้วงู เนี่ยครับมันเลื้อยมาที่บ้านหลังนี้

กลายเป็นว่าจากตอนแรกกลัวแต่ต้องสงสารมาแล้ว
แล้วดูสิครับโอ้โหที่เจอน่ะ
มันไม่ใช่งูธรรมดานะงูเห่า

ความยาวมันสองเมตรได้แบบนี้ต้องตัด

เหล็กนะอย่าตัดงู สงสาร มัน เออแต่แต่ เออรู้เหรอหัวมันอยู่ตรงไหนอะ หวาดเสียว เหมือนกัน นะ เออนั่น สิ
คือเขาตัดแบบแค่บางส่วนเท่านั้นนะ
เพื่อให้พอแบบเคาะเอาเหล็กออกได้
คือไม่ได้ตัดเลื่อยสุดเลย ใช่เพราะว่าถ้าหากเลื่อยไม่ดีเลื่อยแรงไปแล้วก็เข้าตัวงูได้นะ
เจ้าหน้าที่เขาใช้เลื่อยเดินเลื่อยแบบนี้เลื่อยอย่างปรานีตจริง

ถ้าพลาดแล้วก็โดนตัวงูตัวขาดเลยนะครับ

จะเลื้อยไปกับงูเหรอคะ งงไปหมดแล้ว
เลื่อยแล้วงูมันเลื้อย
นี่ไงเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ได้วัดความสามารถของพวกเรา
ว่าเราเองก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นแต่ก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง
เพราะอะไรเราก็ต้องเล่าให้มันมันหน่อยกับคุณผู้ชม
บอกงี้นะแต่งูมันก็เหนื่อยเรียกได้ว่ามันก็เสียแรงไปเยอะเหมือนกันสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวจะนำเจ้างู
บางทีต้องระมัดระวังด้วยนะช่วงเนี้ยฝนตกใช่ไหมงูมันก็ออกมาบ้างหรือมันก็เลื้อยเข้าไปในบ้านเพื่อ หาที่หลบซ่อนใหม่ อย่างท่อ ตรงเนี้ยมันก็เป็นที่หลบซ่อนของมันมันก็เลยเลื้อยเข้าไปนี่แหละ ครับ ค่ะ หรือที่อุ่นๆ อืม